แต่เรามาดูคดีของเอ็มชัยชนะกันก่อน
ใช่ค่ะสำหรับคดีนี้ก็คือคดีที่มีผู้ชายที่ชื่อเอ็ม
ทำร้ายร่างกายผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ย
ภายในคอนโดแล้วก็มีการไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วก็ถ่ายคลิป

เมื่อวานผู้สื่อข่าวเป็นกองทัพเลย
กองทัพผู้สื่อข่าวไปรอที่สนบึงกลุ่มนะครับ

เพราะว่าพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
ก็เข้าไปสอบปากคำนายเอ็มอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากคืนก่อนหน้านั้นสอบปากคำไม่รู้เรื่อง

แต่ว่าในช่วงกลางวันนายเอ็มพูดรู้เรื่องแล้ว

และนายเอ็มอยากเจอสื่อมวลชน
ขอเจอเองเลยนะขอเจอเองฮะแล้วก็มีการพูด
เปิดใจพร้อมทั้งร้องไห้

แล้วก็ขอโทษพ่อและแม่ของฝ่ายหญิงด้วยนะคะ

ผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
นางสาวกุลดาราหรือนิต้าอายุยี่สิบเอ็ดปี

หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
นายเอ็มชัยชนะได้ขออยากจะเจอหน้าสื่อมวลชน
อยากขอคุยกับสื่อมวลชนหน่อยที่หน้าห้องขัง
คือตอนแรกทางด้านของพลตำรวจตรีธีรพงศ์

ตำรวจนครบานสี่และพนักงานสอบสวนสนบึงกลุ่ม
ก็จะพานายชัยชนะกลับเข้าไปที่

แต่ว่านายชัยชนะบอกว่าบอกตำรวจนะบอกว่า
ผมขอพบสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวหน่อยได้ไหมครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอนุญาตนำตัวนายเอ็มออกมาจากห้องควบคุม ใส่เสื้อลาย ใช่ค่ะ
กางเกงขาสั้นสวมหมวกแก๊ปสวมแว่นตาดำและมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับ
ก็คือพูดไปร้องไห้ไปนะคะยืนยันบอกไม่ได้อยากทำแบบนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำอะไรแฟนสาวเลยนะเขายืนยัน
รักแฟนมากถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้
ส่วนรายละเอียดอื่นพูดเรื่องอะไรบ้างร้องไห้แบบไหนอะไรยังไง

วันนี้คนมองผมว่าผมตีแฟนผม ทะเลาะแฟนผมเนี่ยฮะ
แต่นั้นมันแค่ปลายเหตุหรือเปล่าครับ
จริงแล้วผมก็อยากจะเล่าทั้งหมดแต่ว่า
ผมต้องกระชับมากครับ ไม่มีเวลาครับ
ผมอยากจะให้ข้อมูลมากกว่านี้แต่ผมขอให้พี่ๆช่วยผมครับ
พี่ๆช่วยผม อันนี้มันแค่ปลายเหตุครับ
อยากขอโทษอะไรกับพ่อแม่ของน้องเขาไหมคะ อยากขอโทษมากครับ

แต่ว่าผมอะไปบอกกับป้าเองบอกแบบลูกผู้ชายไม่ใช่เหรอ

เวลาที่เราโกรธ เราตีเราตีไปหนึ่งครั้ง
ผมตีผมจริงจัง
กับเธอผมไม่เคยตีเธอใช่ไหม

ผมขอพูดอย่างหนึ่ง

นะครับเอ็ม เอ็มลุกนิดนึงเอ็มโอเคนะโอเคนะครับขอบคุณนะครับ เอ็มลุกก่อน โอเค แต่ถ้าเธอจะทำอะไร นิต้ารู้นะ ที่ ที่ไม่อยากพูดสิ่งเหล่านี้ไม่งั้นเมื่อวานนี้ รักมากครับ ผมผมรักเธอจริงๆ
นี่แหละครับนายเอ็มก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสื่อมวลชน

แต่ลักษณะการตอบของนายเอ็มเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะวกวนอยู่

ที่นิต้ามีอะไรกับเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ

ข่าวพยายามถามว่าจำได้ไหม
ถึงเหตุการณ์ที่ทำร้ายร่างกาย

เขาก็ไม่ค่อยจะตอบเท่าไหร่นักนะครับ
เพราะผู้สื่อข่าวก็อยากรู้ว่าตกลงจำได้ไหม
ตอนที่ทำร้ายร่างกายมีสติอยู่ไหม

ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็เสียงสั่นเคลือ

ขอโทษจริงมันเกิดจากความโกรธความอะไร

ทำให้ผมเป็นคนไม่ดีไปแล้ว
อันนั้นมันเป็นเรื่องปลายเหตุ
ผู้สื่อข่าวก็ถามอย่างอื่นด้วยโดยเฉพาะเรื่องของสาเหตุ

สาเหตุเขาบอกว่าสาเหตุเกิดจากปัญหา
ก็คือการเทรดเงินต่างประเทศ

บอกแฟนสาวเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
คนไม่สามารถพูดอะไรได้มาก

แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นปัญหาที่แฟนนอกใจ
ทำให้เกิดความกดดันแล้วก็คับแค้นใจจึงทุบตี

พูดความจริงกับพี่พูดความจริงกับพี่
ทุกครั้งที่ทำร้ายแฟนเจ็บปวดทั้งน้ำตา
และก็อยากจะขอโทษพ่อแม่ของแฟนสาว
กลับไปได้จะไม่ทำเรื่องแบบนี้นะคะ
รวมทั้งก็มีพูดถึงเรื่องของเพื่อนร่วมหุ้นด้วย
ใช่ครับก่อนหน้านี้พูดถึงเรื่องยาเสพติดนิดหนึ่ง
รับว่าขณะลงมือทำร้ายแฟนเสพยาเสพติดจริง
แล้วก็นอกจากพูดถึงป๊าป๊าก็คือพ่อของน้องนิต้านะครับ

บอกว่าเพื่อนร่วมหุ้นชักชวนคนมาลงทุนด้วยกัน
บอกว่าตอนเดือดร้อนทุกคนหนีไปหมดเลย
ทั้งที่ตอนชวนร่วมกันชวนนะ
ใช่ครับจึงถือว่าเป็นแรงกดดันให้ลงมือทุบแฟน
ไปลงกับแฟนและทุกครั้งที่ลงมือทำร้าย
ตัวเขาเจ็บปวดร้องไห้แล้วก็ยอมรับเรื่องของยาเสพติด
โอ้โหก็หลายเรื่องนะที่เขาได้พูดคุยกับสื่อ

พอแล้วก็มาดึงตัวไปมาดึงไหล่ไป
แต่เขาก็ยังพยายามจะพูดกับสื่อมวลชนอยู่
แม้กระทั่งตำรวจพาเข้าห้องควบคุมไปแล้ว
เขายังพูดส่งเสียงดังออกมาให้สื่อมวลชนได้ยินต่ออีก

พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการ

ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากการสอบปากคำในเอ็ม
บอกว่านายเอ็มยังคงอยู่ในฤทธิ์ของยาเสพติดนะ

ใช้ไม้กวาดตีที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวของนางสาวนิต้า
และใช้เครื่องดัดผมไฟฟ้าที่มีความร้อนนาบ
เขายืนยันไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ถึงตายนะ

เข้าใจว่าฝ่ายหญิงปันใจไปมีชายอื่น

และเห็นว่าฝ่ายหญิงไปมีอะไรกับชายอื่นถึงสามคน

อันนี้เป็นผลของการสอบสวนของทางตำรวจเบื้องต้นนะคะ
ทีนี้มาดูประวัติของนายเอ็มกันสักนิดหนึ่งนะคะ
จากการสอบประวัติของนายเอ็มชัยชนะ

ลักทรัพย์ในเคหสถานและเสพ ยาบ้าเมื่อ ปี สองพัน ห้าร้อย สี่สิบ แปด คือนานมาแล้วแหละ ช่วย มึง ทาง ไหน บ้าง
ถูกจับกลุ่มที่สนบึงกลุ่มที่เดียวกันเลย
ตอนนี้ก็ต้องสอบว่านายเอ็มเสพยามานานหรือยัง
หรือว่าซื้อยามจากใครเอามาเสพ
ส่วนประเด็นที่อ้างว่าฝ่ายหญิงแอบโอนหุ้น สี่สิบ ล้านบาท
อันนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่มีพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีความน่าเชื่อถือว่าเรื่องนี้จะเป็นความจริง
ส่วนวันนี้ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของทางคดี
ตำรวจจะนำนายเอ็มชัยชนะไปฝากขังที่ศาลอาญานะคะ
เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรียงตามไทม์ไลน์ลำดับเวลาของเมื่อวานแล้วกัน
เพราะว่าเมื่อวานที่นายเอ็มมาถูกสอบปากคำ
ก็คือเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งที่สนบึงกลุ่ม
แล้วก็ที่นายเอ็มให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
ออกมาร้องไห้นั่งคุกเข่ากราบขอโทษป๊าต่อหน้าสื่อมวลชน

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตร.
ในฐานะโคศกตำรวจและก็ในฐานะที่ดูคดีนี้
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์
เดินทางไปที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานี

แล้วก็มอบกระเช้าเครื่องดื่มบำรุงร่างกาย
ให้กับนางสาวกุลดาบราหรือว่านิต้ายีสนับ

เพื่อจะไปดูเรื่องของทั้งสภาพร่างกาย
แล้วก็เพื่อไปดูเรื่องของสภาพจิตใจ
ถามว่าต้องการจะไปสอบปากคำไหม
ยังฮะ ไปเยี่ยมก็คือไปเยี่ยม ไปเยี่ยม
พลตำรวจเอกวิราชัยทรงเมตตา
ออกมาเปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวแบบนี้

เหตุการณ์นี้ยอมรับว่าเป็นเหตุที่รุนแรงกว่าที่คิด
นายชัยชนะเมายาบ้าขณะก่อเหตุ
และคิดว่าตัวเขาเองเป็นโจ๊กเกอร์คุณ
ตัวละครคุณรู้ตัวละครในหนัง
ตัวละครโจ๊กเกอร์คือจากเรื่องแบทแมน
เป็นตัวที่แบบว่าเจ้าเล่เจ้าเล่หัวเราะฮ่าแล้วก็

ชอบความรุนแรงโหดร้าย
ไม่มีจุดอ่อนไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้ประมาณนั้น

นายเอ็มเขาคิดว่าตัวเขาเองเป็นโจ๊เกอร์
หนังเรื่องแบทแมนชอบความรุนแรงนะครับ
แล้วก็ทั้งคู่คบหาดูใจกันมา แปด เดือน
เคยทำร้ายร่างกายของนิต้าแฟนสาวมาแล้ว

โดยที่นิต้าไม่เคยแจ้งความเอาผิดใดเลย
ส่วนเรื่องของบาดแผลต่างก็ค่อนข้างจะสาหัสนะครับ
ฟังเสียงของรองพบตรที่ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สิทธิ์ข่าว
ฮะ เสร็จปุ๊บ เขาก็จะ มานั่งแล้วก็บอกวันนี้เราพอแค่นี้นะ รู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่อยากทำแต่ว่าเราไม่พูดความจริงสักที เขาจะพูดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็จะบอกว่า เฮ้ยพี่ทำอะไรลงไปอีกแล้วเนี่ยเขาอยากจะไปอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ

ไม่ได้เพราะว่าพอเรา
เงินเขาสิบห้าล้าน ใช่ แต่ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาเวลาเขาทำงานเขาไม่มีกระจิตกระใจทำงานเขามาเครียดเรื่องเราแล้วเขาก็จะมาบอกว่าก็เป็นเพราะเธอไงที่เขาเป็นอย่างเงี้ย
นี่คือเสียง ของน้องนิ ต้า นะครับกูบอกแล้ว อืมค่ะ
เสียงของน้องนิต้าที่มีสติแล้วก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังให้รองพบตรฟังได้

ที่ในคลิปในอะไรต่างนานาหรือว่าคนที่ตีความไป
บอกว่ามีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า

ใช่ครับโดยน้องนิต้าก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้นอกใจ
แต่นายเอ็มคิดไปเองและพยายามจะหาแพ้รับบาป
เรื่องเงินที่เก็บมาจากลูกข่ายแล้วเปิดคอร์สสอนไม่ได้นะฮะ
ลูกขายที่ถูกเก็บเงินมาคนละหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็น่าจะมีลูกขายที่จะเรียนที่จะติดตามเขาสอนในคอร์ส
หกร้อยกว่าคนนะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
ทำให้มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความช่อกงกับนายเอ็ม

แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็บอกว่าเธอคือต้นเหตุทั้งหมด
โกงเงินและนอกใจเพื่อให้นายเอ็มนั้นรอดจากคดี

ใช่นะครับก็พลตำรวจเอกวิริยชัยทรงเมตตา
ก็ออกมาเล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟัง
ถึงกรณีที่น้องนิต้าเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้แหละนะครับ
แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามว่า
แล้วอาการของน้องนิต้าเป็นยังไงบ้างท่านรอง
ท่านรองก็บอกเรื่องของสภาพของผู้บาดเจ็บ
มีบาดแผลทั่วร่างกายเลยนะคุณ นะครับบาดแผลทั่วร่างกาย โดยเฉพาะ ใช่ค่ะ
บาดแผลที่ใบหน้า ฟกช้ำ บวม ตาแทบปิด นิ้วก้อยนี่หัก
ลักษณะบาดแผลมีทั้งถูกมีดกรีดถูกตีด้วยสายไฟ
นาบด้วยเครื่องดัดผมที่กำลังร้อน
ผู้เสียหายหรือน้องนิต้ายังมีสภาพจิตใจที่หวาดระแวงอยู่
เอ็มเนี่ยพยายามปาดคอน้องนิต้าแต่มีดไม่คม และรองผบตรก็เปิดเผยบอกว่าน้องนิต้าเนี่ย ค่ะ
เขาก็เผยให้ฟังเหมือนกันว่านายเอ็มพยายามที่จะควักลูกตาเธอด้วย
คุณหมอบอกแบบนี้ครับคุณหมอก็คือท่านผู้มนวยการโรงพยาบาลนพรัชราชธานีนะครับ
ก็บอกว่าน้องนิต้าตอนนี้มีอาการหน้าบวมตาบวมคอมีรอยถูกบาด
มูกหักแขนขวาหักนิ้วก้อยซ้ายหักมีรอยฟกช้ำและรอยไหม้ตามร่างกาย
มีทั้งรอยแผลใหม่แล้วก็รอยแผลเก่า
ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถูกนายเอ็มทำร้ายนานถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมง
แต่ตอนนี้อาการถือว่าอยู่ในขั้นปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่คงต้องใช้เวลาพักรักษาตัวส่วนสภาพจิตใจ สามารถพูดคุยได้ตามปกตินะครับ
หลังจากที่รองผบตรเดินทางไปเยี่ยมนางสาวนิต้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ในขณะที่ทำร้ายร่างกายนางสาวนิต้าซึ่งเป็นแฟนสาว
เขาบอกว่าเข้าไปพบอุปกรณ์ที่มีเลือดติดอยู่หลายชิ้นด้วยกัน
ซึ่งคาดว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไปทำร้ายร่างกายนางสาวนิต้า
แล้วก็ไปพบสายไฟที่ใช้ช็อตด้วย
เขาบอกว่าทุกครั้งที่นายเอ็มเนี่ยนะคะ
ก่อเหตุจะคิดว่าตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์
เป็นคาแรคเตอร์ของตัวร้ายนั่นแหละในภาพยนตร์นั่นแหละ
เขาก็จะพูดจาแบบดุดันอะไรคล้ายแบบนั้นนะฮะ
ตำรวจบอกว่าสภาพภายในห้องพักนะ
ยังเปลือเปื้อนด้วยคราบเลือดทั้งที่พื้นแล้วก็ที่ผนังนะฮะ

ในการตรวจค้นพบอาวุธที่ใช้ทำร้ายนางสาวกุลดารา

เพราะว่าพบเลือดติดอยู่มีหลายรายการด้วยกัน
เมื่อวานตำรวจเอามาให้สื่อดูโหสื่อก็ตกใจเหมือนกัน

เตารีดไหมฮะเตารีดเครื่องหนีบผมสายยางสายไฟ
ด้ามไม้ถูพื้นเนี่ยหักเป็นสองท่อนแล้วนะ แล้วก็มีดทำครัวอีกสองเล่ม ครับ
แต่พอเข้าไปในห้องเนี่ยนะคะ
สิ่งที่สำคัญคือตำรวจบอกไม่พบยาเสพติดและอุปกรณ์การเสพ
ทั้งที่ในเอ็มเองเนี่ยเขาบอกเขาเสพนะแต่ไม่พบนะสิ
นอกจากนี้นะคะยังมีแผ่นกระดาษที่เขียน
เป็นการระบายความรู้สึกด้วยลายมือติดเอาไว้บนผนังห้อง

ในข้อความจะเป็นธรรมนองตัดเพาะจากฝ่ายหญิงนะคะ
แล้วก็ขอแยกทางกับนายเอ็มเพราะถูกกล่าวหาว่านอกใจ
ซึ่งจดหมายฉบับนี้น่าจะเป็นชนวนเหตุสำคัญ
ที่ทำให้นายเอ็มลงมือทำร้ายร่างกายแฟนสาวค่ะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยกล่าวเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
อุปกรณ์ที่นายเอ็มทำร้ายร่างกายแฟนสาวหลายชิ้นเลย
ทำให้ยืนยันถึงการลงมืออย่างทารุณ

เตารีดที่เปื้อนคราบเลือดแล้ว
สายไฟฟ้าปลอกเปลือกเพื่อที่จะเอามาช็อตฝ่ายหญิง
้ามไม้ถูพื้นที่ใช้ตีฝ่ายหญิงจนหักเป็น๒ท่อน
และเครื่องหนีบผมซึ่งคาดว่าจะเอามานาบทรมานตามร่างกาย
เมื่อประกอบผลการตรวจร่างกายฝ่ายหญิง
ที่มีกระดูกนิ้วมือหัก
ทางตำรวจจึงจะแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ข้อหาที่แจ้งไปแล้วคือ กักขังหน่วงเหนียว
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และเสพยาเสพติดประเภทที่หนึ่งค่ะ เครื่องม้วนผมที่มีความร้อนสูงนะครับก็เอามานาบตามลำตัวนะครับของผู้เสียหายส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์สายไฟที่ใช้ช็อต เสียบกับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไฟบ้านแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปช็อตตามลำตัวนะครับเฉือนคอ ผู้เสียหาย
หลายครั้งแต่ไม่เข้านะถ้าเข้าก็ถึงแก่ชีวิตเพราะว่า
ใต้คอนั้นเส้นโลหิตแดงและเส้นโลหิตดำใหญ่นะครับ
มีร่องรอยที่ใต้คางใต้คอของผู้เสียหายหลายบาดแผลนะครับ
และข้อหาที่โดนที่หนักที่สุดคือพยายามฆ่าโดยใช้มีดปาดคออันนี้นะครับ
แล้วก็เรียนนะครับดูจากลักษณะของการทำร้ายลักษณะของสถานที่แล้วเนี่ย
ถ้าเข้ามาระงับเหตุช้าอีกนิดเดียวนะครับ

ก็เป็นลักษณะของ ในเรื่องแบทแมนนะครับ
ก็คนร้ายชื่อตัวที่เป็นซาดิสนั้นชื่ออะไรนะโจ๊กเกอร์

เบื้องต้นทางตำรวจสนบึงกลุ่มก็แจ้งข้อหานายเอ็มก็ประกอบด้วย
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพราะเข้าข่ายมีการเตรียมการก่อเหตุ
และมีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมนี่เป็นคดีหนักคดีใหญ่นะฮะ ใช่ค่ะ

นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ปรากฏภาพผู้อื่นอันจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและอับอาย
และก็สี่คือเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้านั่นเองนะครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
จากไปติดตามการทำงานของตำรวจแล้วก็เรื่องของคดี
ก็ไปดูที่คอนโดที่เกิดเหตุด้วยนะ ไปพบนายเสวงจันยายงเป็นพ่อค้าขายอาหารอยู่ใต้คอนโดเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้นะคะตั้งแต่ช่วงบ่าย ครับ
หลังจากที่ได้ยินเสียงฝ่ายหญิงร้องขอความช่วยเหลือดังออกมาจากห้องพักเลย

กลับช่วยไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าฝ่ายชายเขาจะมีปืน
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยังบอกอีกว่า
ช่วงสิบวันที่ผ่านมานายเอ็มชัยชนะมีอาการมึนเมา
คล้ายกับเมาสุรากลับมาคอนโดเกือบทุกวันเลย
เวลากลับมาเขาจะสังเกตเห็นว่าน่าจะเมาสุรา
ถึงขนาดไม่สามารถจอดรถเองได้เลย
รอปภต้องเข้าไปช่วยขับรถแล้วก็จอดรถให้นายเอ็มเกือบทุกครั้งเลยนะคะ
ฟังเสียงพ่อค้าที่เล่าเหตุการณ์นี้ค่ะ
ยินผู้หญิงร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผมได้ยินอยู่ผมอยู่ด้านล่างนะ ได้ยินตลอด ได้ยิน
พักเดียวแล้วก็เงียบไป รอพอลงมาไงก็เลยว่า
เขามีปืน แกมีปืนใครเข้ามาจะยิง ช่วยเหลือ
เพราะว่ามันเริ่มบ่ายสามไงสามโมง

ได้ยินรอปภพูดกันผมอยู่ด้านนอก
ผมเดินเข้ามาไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรนะ
เขาก็พูดกัน เห็นเขาขู่ว่าอะไรจะโยนผู้หญิงลง
ได้ยินรอปภพูด เขาขู่เลย
เขาจะโยนผู้หญิงกับตัวเองลงมาพร้อมกัน
ส่วนเรื่องของครอบครัวนายชัยชนะนะครับ
คือคุณพ่อกับคุณแม่ของนายชัยชนะเนี่ย

คุณแม่ก็เลิกลากับพ่อของนายชัยชนะไป
ตั้งแต่นายชัยชนะอายุห้าขวบแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เสาะแสวงหาว่า
คุณแม่ของนายชัยชนะจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ
ก็รู้มาว่าคุณแม่ของนายชัยชนะเนี่ย
ก็อาศัยอยู่ที่บ้านภายในซอยฮาไทยราช ยี่สิบห้า
ทีมข่าวของเราก็ตามไปพบเจอกับนางรำภัยสิงโห
คุณแม่คุณแม่ก็เปิดเผยบอกว่า
คุณแม่ได้พบกับลูกชายเมื่อปีที่แล้วในงานศพของญาติ
หลังจากปีที่แล้วก็ไม่ได้พบกันอีกเลย
โดยที่ผ่านมาเธอเลี้ยงดูลูกชายมาจนลูกอายุห้าขวบ
ก็เลิกรากันไปกับพ่อของเอ็มเขา
แล้วก็แม่เองก็ไปทำงานก่อสร้าง
ส่วนลูกคือเอ็มก็ไปอยู่กับญาติ
จากนั้นเธอก็ไม่ได้ติดต่อกับลูกชายอีกเลยนะครับ
ก็มาเจออีกครั้งเมื่อปีที่แล้ว

ตกใจมากและสงสารลูกชายมาก
ที่มาเจอคดีความเรื่องนี้
แต่ยังไม่มีโอกาสไปเยี่ยมลูกชายนะครับ
หนูขอหนูขออย่างเดียวอย่าทำร้ายลูกหนูเลย

แล้วทำไมผมขอถามย้อนถามคุณพี่กลับไปหน่อย

แล้วน้องเอกไม่เคยติดต่อหนูว่าลูกก็ต้องติดต่อแม่สิ

หนูติดต่อลูกตลอดลูกเปลี่ยนเบอร์ตลอด
ให้หนูติดต่อยังไง
นี่ก็เป็นน้ำตาของแม่ของเอ็มนะครับ
ซึ่งคุณป้าของเอ็มก็พักอยู่ในบ้านพักที่ซอยนวมินยี่สิบหกแยกหก
คือไม่ไกลจากคอนโดที่เอ็มเขาพักนะ
แล้วก็ที่เอ็มเขาไลฟ์ตอนที่ทำร้ายร่างกายของนิต้าเนี่ย

ใช่ครับเพราะว่าซอยนวมินสามสิบหกคือคอนโดที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ว่าคุณป้าอยู่ซอยนวมิน๒๖
ป้าของเอ็มก็เล่าให้ฟังถึงพื้นฐานครอบครัวของเอ็ม
บอกว่าเอ็มก็ถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็ก

ชอบดื่มสุราจนมึนเมาแล้วก็ไม่ค่อยเลี้ยงดูนะครับ
เมื่อครั้งที่เอ็มมาอาศัยอยู่

คือเอ็มเป็นเด็กดีนอบน้อมขยันทำงานรับจ้าง

มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอ็มไปติดกาว

มีสภาพร่างกายที่สุดโสม
แต่แล้วนายเอ็มก็ตัดสินใจเข้ารับการบำบัดกับมูลนิธิแห่งหนึ่ง
ซึ่งเขาก็สอนในเรื่องของศาสนาด้วย
ในเรื่องของการเป็นคนดีด้วยนะครับ
นายเอ็มสามารถที่จะเลิกดมกาวได้แล้ว
แล้วก็ได้รับความรู้ต่างจากมูลิธินี้
เมื่อออกมาก็เป็นคนดีเลยนะ
เขาบอกโอ้โหกลายเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย
ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น
ทำให้มีเงินมีทองจำนวนมาก
แต่นายเอ็มก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านหรือติดต่อกลับมา
จะมีเพียงเข้ามาหาเพื่อนในชุมชนระแวกนี้เท่านั้นนะครับ
พอทราบข่าวคุณป้าบอกก็รู้สึกตกใจ

แต่ก็ไม่รู้ถึงสาเหตุที่ลงมือไป
ว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของความรัก
เพราะเคยเห็นทั้งคู่คบเลิกกัน

ซึ่งนายเอ็มรักผู้หญิงคนนี้มาก
และอาจจะหมดเงินไปเยอะกับผู้หญิงคนนี้
เพราะนายเอ็มเป็นคนหัวอ่อนแล้วก็ไว้ใจคนอื่น

ฮะ พูดตรงว่ามาโกนเนี่ยนะ
เขาคงมีแบบว่าที่เคยเห็นตอนนั้นน่ะ
มันประมาณว่าเขาดมกาวหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแล้วแต่คุณจะไม่น่าแต่คราวนี้เขาเอาไปเลิกเขาไปเลิกเขาเองนะ
เขาก็ไปทำมีงานมีการทำอะไรเขาพวกเนี้ย

แต่ว่ามันดมกาวดำก็ไม่ได้ละลานอะไรใครนะ
หากินก็เลี้ยงตัวเองว่าอย่างนี้เนอะ

แต่มันก็คือมันไม่เคยทำอะไรเสื่อมเสียให้คนอื่นหรืออะไรเลยนะ

มันมาถึงจุดนี้แล้วก็ยังบอกว่านี่ก็ยังคุยกันกับน้อง
บอกว่ามันคงไม่มีไม่มีที่ยืนแล้วล่ะเอ็มอะ

จากจากสุดแล้วมันไปจนสูงแล้วขนาดนี้
ระดับนี้มีเงินเป็นหลักล้านหลักอะไรหรือว่าทำ
เกี่ยวกับพวกนี้มีคนนับหน้าถือตามก็โอเคแล้ว
แต่มันก็เหมือนว่ามีคนเนี่ยมาทำให้มันพัง
เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจคน
ทีนี้พอมีปัญหาป้าในความรู้สึกของป้านะป้าคิดเนี่ย
มันก็ไม่รู้จะนำก็เลยต้องหันมาพึ่งยาป้าว่า
ทีมข่าวของเรานอกจากไปคุยกับป้าแล้วนะครับก็พูดคุยกับคนแถวนั้นเหมือนกัน
เพราะคนแถวนั้นเขาก็เห็นเอ็มมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนมีฝูงอยู่ในซอยตรงนี้นะครับ
เพื่อนฝูงของเอ็มก็บอกว่าคือเอ็มเนี่ยก็เข้ามาแถวนี้บ่อยนะครับ
จริงเอ็มเป็นคนสุภาพเลยแหละพูดครับพูดครับทุกคำนะฮะ
พูดกับเพื่อนกับฝูงหรือพูดกับคนในชุมชนเนี่ยนะครับ
พูดครับพูดครับหลังมีฐานะดีขึ้นแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ส่วนเรื่องของความรักก็เห็นนายเอ็มเขาก็รักนิต้าเหมือนกันนะ
คือเพื่อนบอกนะบอกว่าเวลาเขามาที่ชุมชนเนี่ยเขากลับมาเนี่ยเขาพานิต้ามาเนี่ย
กอดคอกันอยู่เลยยังรักกันอยู่เลยยังโอบกันธนุถนอมกันอยู่เลย
หมาจะกัดนายเอ็มยังไม่ให้หมากัดนิต้าเลยอะไรอย่างนี้ฮะ
เขาก็เห็นว่าโอ้เอ็มก็เป็นคนดีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคนใน ชุมชน นะครับ อืมที่คน เห็น
อันนี้แม่กับป้าของเอ็มเนี่ยเปิดใจไปแล้วทีนี้ก็ต้องมาดูพ่อของ พ่อของน้องนิต้ากันบ้าง

น้องนิต้านี่นะคะคือครอบครัวนี้อยู่ที่จังหวัดพังงา
ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปที่จังหวัดพังงาไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องนิต้า
ได้พูดคุยกับพ่อ พ่อบอกว่าน้องนิต้าเนี่ยหลังจากคือคือบอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าลูกสาวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
ก็เป็นห่วงมากเลยนะคะซึ่งก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันลูกสาวส่งข้อความกับพ่อ
คือพูดคุยกันทางไลน์เนี่ยบอกเล่าให้ฟังไปเที่ยวกันมาด้วยแหละก็คือไปเที่ยวกับคุณเอ็มมา
ไปเที่ยวกันมาสนุกมากแล้วก็บอกกับพ่อซึ่งเรียกว่าป๊าเนี่ยนะคะ
เจอแล้วนะคนที่ดูแลลูกได้ไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงนะป๊า จะไม่ทำให้หนักใจอีกแล้ว
เจอแล้วคนที่ดูแลลูกได้รักจริงกับพี่เอ็ม
แต่ว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยสงสัยกับข้อความเหล่านี้ว่ามันทะแม่งทะแม่งนะฮะฟังเสียงผู้เป็นพ่อหน่อยฮะ ทีนี้ก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมาเนี่ย ลูกสาวก็ส่งไลน์มาอีกตามที่ผมให้ดูนะครับ ส่งมาว่า ป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้เจอคนที่ เขาจะดูแลลูกอย่างดีแล้ว นะป้าไม่ต้อง
เป็นห่วงประกาศย้ำ คนที่จะดูแลลูกนะพี่เอ็มคนนี้แหละ อืมผมไปกันใหญ่เลยทีนี้ ผมก็เลยโทรด่วนเลยไปหาลูกสาวคนโตเลย ครับ
บอกว่าจับตาดูน้องทุกสถานการณ์เลย พอโทรไปอย่างนี้ก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาจริง ๆ
ที่ผมสังหรณ์ขึ้นมาเนี่ย นานไหมครับที่ว่าน้องมาคุยแล้วมา อืม ประมาณสองวันครับ
ประมาณสองวันเนี่ยโอเคผมก็ขอบคุณนะไอเอ็มอะนะที่ไม่ไม่ฆ่าลูกผมนะครับ นะ
ที่ไม่ฆ่าลูกผมขอบคุณนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับใน เขาเรียกว่ากรรมที่คุณก่อนะ
ว่าเป็นยังไงแต่ผมไม่โกรธเขาหรอก ผมไม่โกรธเขา
พ่อบอกว่าไม่โกรธนะเอ็มนะแต่ต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณก่อไว้นะครับ
แล้วก็พ่อเนี่ยก็ย้อนความให้ฟังบอกว่าไอ้เนี่ยไอ้ข้อความที่ลูกสาวส่งมาเนี่ย
เจอคนที่ใช่แล้วเจอคนที่รักแล้วอะไรอย่างนี้พ่อบอกมันแปลก
แล้วก็มีคำว่าประกาศย้ำชัดด้วยนี้ด้วยนะเขียนพิมพ์อย่างนี้เลยนะ
หรือว่าโดนบังคับให้พิมพ์หรือว่าอะไรหรือเปล่า

แล้วก็เกิดเหตุการณ์กับลูกจนได้นะครับแล้วพ่อบอกว่า
พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะพ่อแทบจะไม่อยากดูเรื่องราวในโลกโซเชียล
หรืออะไรที่เขาแชร์ใบหน้าของลูกสาวตอนที่ถูกทำร้ายออกมาเลย

เจ็บปวดใจรับไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นสี่สิบล้านบาทที่นายเอ็มกล่าวหาว่าน้องนิต้าโกงนะคะ
พ่อก็ได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไม่น่าจะเป็นความจริงนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยสอบถามลูกสาวบอกนิต้าในบัญชีมีเงินอยู่เท่าไหร่

ลูกสาวก็เอาบัญชีมาโชว์ให้ดูเลย
คือในตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในบัญชีมีอยู่ไม่กี่พันบาท
พ่อบอกโอ้โหถ้ามีเงินสี่สิบล้านชีวิตคงสบายไปแล้วนะ

จะเอาเงินจากไหนมาละสี่สิบล้านเนี่ยลูกสาวไม่ไปโกงเขาหรอก
ต่อจากนี้ไปนะคะคุณพ่อก็เตรียมเดินทางเข้ากรุงเทพมาเยี่ยมลูกสาวค่ะ

สำหรับคดีของนายเอ็มก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
เรื่องของข้อหาต่างแล้วก็การดำเนินคดีต่าง
แต่ก็ถือเป็นข่าวที่สะเทือนใจคนในสังคมเหมือนกัน